มันมีรอยอื่นๆไหม มีครับที่ไหล่ที่คอหัวนี่ว่ามันโดนอะไรทุบมันบวมปวด
แต่ที่ขาข้อขาข้อมือแขนซ้ายนี่ข้อแขนซ้ายหักครับวันเผาผมถึงรู้
คือเขาพยายามจะสรุปไปในทิศทางแบบนั้นแล้วก็หาหลักฐานว่าน้องพยายามฆ่าตัวตาย
มาอยู่ในสำนวนคดีซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีกองเลือดอยู่สองก
นี่คือห้องชั้นสอง ห้องเกิดเหตุ ใช่ ใช่อ่า
กองแรกอยู่ตรงตัวเขาอีกกองนึงอยู่อีกไกลๆเลยอีกมุมห้องนึงเลย
มันไม่มีมันไม่มีไอ้กองเลือดเลยมันไม่ถ่ายมาให้ดูเลยเนี่ย

แล้วก็อีกหนึ่งเนี่ยไม่รู้เป็นลูกไม่รู้เป็นลูกใครแต่ว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
คำถามสุดท้ายพ่อยังไงสู้ต่อใช่ไหม?

เรื่องเรื่องของเรื่องก็คือโรงพักมันช้ามันไม่เร่ง

เขาเข้าใจว่าเนี่ยทำให้แล้ว
ไปบอกเขาว่าได้มดกัดบ้างอะไรบ้างเงี้ย

เพราะว่าวันศุกร์ที่แล้วที่เรามาคุยเรื่องคดีนี้กันเนี่ยนะคะ

พบกับรองผบตรท่านศรีวรารังศิพรามนกุล
แล้วก็เข้าไปแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
ว่าก็ว่าค่ะก็คือเป็นขั้นตอนที่ย่นระยะไปได้เยอะทีเดียว
เพราะว่าเอาเฉพาะแค่วันนี้ก่อน

ก็จะมีการเตรียมออกหมายจับผู้ต้องสงสัยสี่คน
คนที่ว่าคือสี่คนซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ
วันนั้นนั่นแหละที่นั่งกินกัน
ที่อยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละนะคะ
แล้วก็ตามกำหนดที่วางเอาไว้
คือวันพรุ่งนี้รองศรีวราจะไปที่สพพื้นที่
จะไปสอบเองนะคะ
วันนี้ความคลี่คลายเกิดขึ้นเยอะค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญถึงแม้ว่าท่านรองศรีวราจะเข้ามาดูเอง

ซึ่งจะช่วยในการทำงานของตำรวจทุกนายก็คือหลักฐานค่ะ
โดยเฉพาะผลชนสูตรอย่างละเอียดซึ่งตอนนี้รออยู่นะคะ
ว่าตกลงแล้วมีเศษเล็บของใครติดอยู่บ้างไหม

หรือแม้กระทั่งตรวจร่างกายคนที่ต้องสงสัย

เก็บไว้อย่างละเอียดแล้วส่งตรวจเนี่ยมันพบอะไรบ้าง

ไม่ได้เกี่ยวกับว่าถึงมือใครแล้วจะจบแค่นั้น
เพราะตำรวจก็ต้องใช้ทั้งพยานแล้วก็หลักฐานด้วย

เพราะว่ามีรายละเอียดที่เพิ่มขึ้น
วันนี้หนึ่งคนที่จะมาเป็นแขกเพิ่มของเรา
เป็นคนที่เผลอตอนก่อนที่จะเสียชีวิตของผู้ตายเนี่ยนะคะ
น่าจะรู้รายละเอียดทั้งอารมณ์ความรู้สึกความคิดของผู้ตาย
และรู้สถานการณ์ที่ผู้ตายเผชิญอยู่
ในช่วงชั่วโมงสองชั่วโมงสุดท้าย
มากที่สุดมากกว่าพ่อแม่ซะด้วยซ้ำ

คุณพ่อยังอยู่ค่ะคุณพ่อสมพรพุ่มพงศ์
คุณแม่ระย่อมบัวทองนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
และอีกหนึ่งคนเพื่อนสนิทคุณเอ

สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีในแง่ของความพยายาม

แต่อย่างน้อยวันนี้ได้พบรองศรีวราแล้ว

เพราะจะบอกทั้งหมดเลยที่รวบรวมอยู่ในมือ
แล้วคุณเอเนี่ยนะคะจะเล่าให้ฟังได้ทั้งหมด
อาจจะเพิ่มเติมกว่าที่เห็นในข่าวได้เยอะเลย

คุณแม่สุขภาพยังดีอยู่

ทนายบอกว่าไปเจอท่านรองศรีวรา
บ่ายสองยี่สิบถึงประมาณบ่ายสามครึ่ง

พ่อได้พูดทั้งหมดทุกอย่างที่เกิดขึ้น

อ่าท่านพูดกับเราว่าไงบ้าง
ก็คดีมันมีมูลท่านก็เลย

เดี๋ยวหมายจะออกตามตูดทีหลัง

ครับจับตัวมาก่อน หมายน่ะออกไม่ใช่อยู่ดีจับตัวเขาแต่ให้จับตัวมาก่อน อ่าคุณพ่อเอ่อตอน
ที่คุณพ่อไปพบท่านรองศรีวราเนี่ยคือตำรวจในพื้นที่ที่ทำคดีของสพหนองแคเนี่ยไปด้วยถูกไหม

ได้เจอหน้ากันคือได้คุยกันนอกรอบก่อนไหม
หรือว่าคุยกันพร้อมกันกับท่านรองศรีวราในโต๊ะ

พูดเหมือนวันแรกที่แจ้งพ่อกับแม่ไหม
ก็วันนี้พูดว่าเป็นความเห็นของแพทย์นะครับ

ผมก็ผมไม่เข้าใจว่ารถกัดอะไรเลือดเป็นกองมด

หมายถึงหมายถึงตอนนั้น
ตอนนั้นใช่ไหมที่บอกว่ามีกองเลือดอยู่เนี่ย

คือตำรวจเจ้าของคดีบอกว่า
มดกัดต้นขา เขา
เขาพูดแบบหยิกแกมหยอกพูดเล่นหรือยังไงพ่อ?

คือปกป้องตรงเลยเต็มเลย

ตำรวจที่เป็นคนทำคดี

หน้าไปหน้าบอกบุญไม่รับเลยวันนี้

คุณแม่วันนี้คุณแม่ได้พูดบ้างไหมในโต๊ะน่ะ

ก็ดีใจที่เขาตัดสินมาอย่างนั้น
แต่ว่าอย่างคลายคดีมาออกมาก็ยังโล่งดี

ขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือเต็มที่

คนที่จะถูกออกหมายจับเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ก่อนนะคะ

แต่ที่โล่งอกคือว่าอย่างน้อยเรา
การที่เราขอพิสูจน์ได้เข้าสู่การพิสูจน์แล้ว

อ่า อ่า ผลออกมาแล้ว
ทีนี้มาที่ทนายรณรงค์ค่ะ

ที่ท่านศรีวราพุ่งเป้าไป
ใหญ่ที่สุดของโต๊ะการคุย
ประมาณชั่วโมงวันนั้นวันนี้เนี่ยคืออะไร?
คือตอนแรกเนี่ยตั้งข้อหาแน่ๆคือ

ยังไม่มีข้อหาเรื่องความผิดเกี่ยวกับชีวิต

แต่พอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาเนี่ย

เรื่องของฆาตกรรมเนื่องจากผลมันชัด

ผลที่ระบุว่าเป็นคนไหนยังไม่มา

ของผู้ตายมีเนื้อเยื่อของคนร้าย
ติดอยู่หนึ่งคนตรงกันเป๊ะ

มีชิ้นเนื้อในเล็บของผู้ตาย

ที่ทนายรณรงค์พูดกับเราไว้เนี่ย

ใช่ครับใช่ไหมคะว่าสายอะ
นั่นแหละครับคือเมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยรอสองตัวนี้นี่แหละครับ

ว่าออกมาในโต๊ะก่อนจะลุกจากโต๊ะกันพอดี

เดี๋ยวก่อนนะคะเบื้องต้นเนี่ยวันนี้เนี่ย

เจ้าของคดีภูมิกับสพ
บังคับการจังหวัดไปหรือเปล่าร องผู้บังคับการจังหวัดมา

ทีนี้ตอนคุยกันเอาในมุมของทนายนะ

ชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นคดีนี้

เป็นการสื่อสารที่คาดเคลื่อนระหว่างประชาชนกับเจ้าที่ตำรวจครับ
แต่หลักฐานที่ได้มาวันนี้คือร้อยเวรคนแรกเป็นคนทำนะ
ทำส่งตามขั้นตอนแต่มันอาจจะช้าหน่อยเท่านั้นเอง
เดี๋ยวดิฉันเข้าใจว่าตอนที่เรามาคุยกันเนี่ยนะ
คือพ่อแม่ของผู้ตายเขาได้รับการบอก
จากตำรวจพื้นที่ที่ทำคดีว่า
ลูกน่ะเมายาแล้วฆ่าตัวตาย
ไม่ผิดครับนั่นคือเป็นการสื่อสารกันระหว่างเจ้าที่ตำรวจ
กับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตจริง
แล้วในเอกสารคดีของพื้นที่เขียนอย่างนี้ป่ะคะ?

แล้วจริงแล้วในสำนวนเขียนว่าอะไร?

อ้าวแล้วทำไมมาพูดกับพ่อแม่คนตายอย่างนี้อะ
ก็นั่นแหละครับวันนี้ถึงได้มีปัญหากับเรื่องนี้
แต่อย่างน้อยเอกสารก็ยังทำให้เราไปต่อเรื่องคดีได้
มันทำให้ทุกอย่างเป็นความชอบด้วยกฎหมาย

เพราะฉะนั้นตอนแรกที่คุยกันตอนผลยังไม่ออกเนี่ย
คนที่สงสัยเนี่ยโดนข้อหากี่ข้อหา

เพราะว่าเขารอผลวิทยาศาสตร์นี้อยู่หรือเปล่า?

ถ้าไม่เก่งก็อาจจะต้องดูอีกทีนึง

เกี่ยวสิครับตำรวจเก่งทำคดีปิดได้

แต่ถ้าเขาบอกว่าผมก็ต้องรอผลวิทยาศาสตร์ออกมาก่อน

ก็อยู่ที่กึ่นตำรวจคนนั้นนะครับที่ทำเรื่อง
ถ้าเก่งก็ทำได้ถ้าไม่เก่งก็ต้องรอขั้นตอนอีกหลายอย่าง

ตำรวจพื้นที่เนี่ยเขียนชื่อสี่คนต้องสงสัยไว้ไหม?

เขาบอกยังไม่ตั้งข้อหาเพราะรอหลักฐานก่อน
ทีนี้หลักฐานนั้นมาช่วงท้ายของการนั่งบนโต๊ะวันนี้พอดี

จริงก็มันมีเรื่องของรุมโทรมเนี่ย ข่มขืนเนี่ยอืม
มันไม่ต้องรอหลักฐานตัวอื่นเพราะมันตรวจเบื้องต้นได้ผลมาแล้ว

ก่อนเข้าที่ก่อนที่นักข่าวจะมาเนี่ยคือข้อหานี้รอพวกนี้อยู่แล้ว

อย่างน้อยเนี่ยมีสองอันก็คือ
ร่วมกันรุมโทรมหญิงอื่นไม่ใช่ภรรยา

ฆาตกรรม ฆาตกรรมนี้เหมือนกับ ยังไงอะมันมีทั้งเจตนาโดยไตร่ตรองหรือมันมีอะไรบ้าง ร่วมกันฆ่า

อันนี้เดี๋ยวต้องรอผลการสืบสวนเพิ่มเติมครับ
เพราะว่าถึงได้บอกว่าจะบอกว่าเป็นข่าวดียังไม่ได้

อ่าซึ่งท่านศรีวราจะไปสพนแคร์วันพรุ่งนี้ด้วยตัวเอง

คิดว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะต้องได้ที่สพนแคร์พรุ่งนี้

เขาประสานกันในพื้นที่ระหว่างช่วงบ่ายไหม?
ว่าได้ตัวสี่คนนี้หรือยังหรือหนีไปหรือยังไง

ใช่คือไม่น่ามีปัญหาว่ามีหนีอะเนาะ
ครับนะคะทีนี้ทนายรณรงค์ค่ะ
ที่แขวนคอน้องนะคะมีคนเดียว
คนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ลูกเจ้าของบ้าน

คุณจะเป็นคนมาหยิบสายโทรศัพท์เล่นนู่นเล่นนี่

แล้วดันไปตรงกับเล็บของผู้ตายที่มีซาก

มีเนื้อเยื่อของคนเดียวกัน

คนเดียวกันที่ว่านี้เราคุยกันนอกรอบก่อนแล้วนะคะ
คนเดียวกันที่ว่านี้คือคนที่มีภาพที่ชัดที่สุด
บังเอิญว่าคุณเอแคปภาพเอาไว้ได้จากโทรศัพท์ใช่ไหม

คนนี้เลยใช่ไหม อ่า มันบังเอิญนะ ใช่ค่ะ

ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นลูกเจ้าของบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะคะคือน้ำหนักเนี่ยมาอยู่ที่คน
ซึ่งมีภาพที่แคปในโทรศัพท์ระหว่างที่ผู้ตายคุยกับคุณเอ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ชัดเจนมาก
ไม่ใช่คนที่เป็นลูกตำรวจตามข่าว
แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ

ตกลงมีอีกคนนึงที่เป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่นเขาใช่ไหม?

โอเคมาที่คุณเอคุณเอค่ะ
คุณเอรู้ตอนกี่โมงว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้ว
ประมาณจะสี่โมงค่ะบ่ายสามกว่า

ลูกพี่ที่ร้านตองข้าวอะเจ้าของร้านตองเก้า
ซึ่งพี่บุ๋มทำงานอยู่ในร้านนั้น
แล้วเขาบอกตำรวจโทรบอกว่า
ไอ้บุ๋มตายลูกน้องมึงตายประมาณนี้ค่ะ
แล้วแบบให้ติดต่อยาดทั้งบ้านแล้วพอดีติดต่อไม่ได้ค่ะ

แล้วเขาก็เลยโทรหาหนูให้หนูเข้าไปบอกพ่อกับแม่ให้หน่อย
แสดงว่าคุณเอรู้ก่อนพ่อกับแม่

คุณเอบุ๋มเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร

แล้วคุณเอเนี่ยอยู่อุทัยหรืออยู่สระบุรีด้วยกัน
อยู่อุทัยธานีค่ะอยู่บ้าน

แล้วจริงบ้านบ้านของคุณเอกับบ้านของบุ๋มเนี่ย

ปีแปดเก้าปีแปดปี

ถ้าเขาอยู่บ้านก็จะมาหากันทุกวัน
ถ้าเขาไม่มาบ้านหนูหนูก็ไปบ้านเขา ใช่ค่ะถ้ามีอะไรเขาก็จะโทรหาหนูประจำอะไปท งไปเที่ยวกลางคืนก็หนูเป็นคนเข้าไปรับพ่อกับแม่เขาถึงจะให้มาส่วนใหญ่ อ่า อืมคุณเอเนี่ยน่าจะ
เป็นคนที่เขาสนิทที่สุดไหมในในความรู้สึกเราอะเท่าที่เรารู้อะ
หนูคิดว่าเขาสนิทนะคะเพราะว่าเขาโทรมา
ก่อนที่เขาจะเสียก็สี่วันติดคุยกันทุกวัน

เขาโทรมาแล้วก็วันศุกร์เขาไม่ได้โทรมาใช่ไหม

คุยเล่นอะไรอย่างนี้แล้วก็วันเสาร์ก็โทรวันอาทิตย์ก็โทร

ทุกวันวันหนึ่งนานไหม ก็คุย
บางทีก็คุยเป็นชั่วโมงบางทีก็คุยห้านาทีสองนาที

หมายถึงคุณเอคุณเอหรือบุ๋ม?

ถ้าหนูเลี้ยงลูกหนูก็คุยกับเขาได้ไม่นาน
บอกว่าลูกร้องเขาเข้าใจอยู่เพราะเขาก็มีลูกเหมือนกันอะไรอย่างนี้

ไม่ไม่ตั้งแต่เด็กค่ะโตแล้วค่ะ

ก็เคยทำงานด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยค่ะพอหลัง
หลังจากทำงานก็เริ่มสนิทกัน ค่ะ อืม
ตอนเขามาอยู่สระบุรีเนี่ยเรารู้ชีวิตของเขาเยอะตลอดเวลาเหมือนกันไหม

ก็รู้ค่ะเขาบอกทุกเรื่องค่ะ
อืมตอนที่เขามาอยู่ที่สระบุรีเนี่ยนะคะ
เขามาอยู่ได้สักนานแค่ไหนก่อนที่จะเกิดเรื่องกับเขา

ช่วงเดือนเดือนสองเดือนเอาเฉพาะตอนตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่สระบุรีเนี่ย

ปกตินิสัยใจคอเขาเป็นคนเครียดไหม?
เขาไม่ใช่คนเครียดเขาเป็นคนถ้าพูดตรงคือ

ถ้าพูดตรงเป็นคนติดตลกค่ะภาษาบ้านเลยติดตลก ตลอดค่ะเออเออ
ขี้เล่นขี้เล่นแบบตลกปกฮาอย่างนี้

แต่ถ้าเครียดเขาก็คือพูดตรงว่าเฮ้ยปวดหัวเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้
ก็จะบอกไปอย่างนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นหนูเครียดมากกว่าแล้วเขามาปลอบใจ

แต่เขาไม่มีเรื่องอะไรให้เครียดไง อ๋ออ๋อ
ปกติเขาเป็นคนรับฟังของคุณเอมากกว่าใช่ไหม?

นอกจากเขาเครียดจริงเขาเฮ้ยเนี่ยมีอย่างนี้

อืมคุณเอเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติเพื่อนเครียดเนี่ยจับสังเกตได้ไหม
ถ้าบุ๋มเครียดเราจะถ้าเขาไม่บอกนะเราจับสังเกตได้ไหม
ถ้าเขาเครียดถ้าเอาตรงว่าเครียดทุกเรื่องบอกทุกเรื่อง

บอกตลอดนะถ้าแบบมีปัญหาปลายเล็บยังเอามาบอกเลยพี่

เขาหนูก็ไม่รู้กับคนอื่นเขาเก็บไปนะแต่กับหนูเขาบอกหมดอะ
เออคือเขาไม่ใช่คนประเภทที่แบบเหมือนกับเก็บตัวอยู่คนเดียว
เครียดไม่คุยกับใครปิดห้อง

เครียดสุดคือว่าตอนที่ว่าท้องใกล้คลอดแม่จำได้ไหม

แฟนเขามาบอกเลิกใช่ไหมนั่นคือเครียดติ่งสุดชีวิตเขาแล้วนะ

สุดติ่งแล้วพี่ก็คือจะคลอดลูกอีกไม่กี่วันเนี่ย

เพราะฉะนั้นตั้งแต่เขามาอยู่สระบุรี

ก่อนที่เขาจะเสียหนูมาเจอเขาก่อนอาทิตย์
สมมุติอาทิตย์หน้าเขาเสียอาทิตย์นี้หนูเจอเขาแล้ว
หนูมาหาเขาวันที่สอง

ไม่บ่นชวนเที่ยวผับอย่างเดียว อ่า

วันที่หนูกลับเขาบอกเออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปเจอที่อุทัย

หนูก็โอเคอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่มาไม่ทันเขาบอกไหมว่าเพราะอะไร
ตื่นสายนั่งรถมาไม่ทัน
ไม่ได้เกี่ยวกับเครียดอะไรอีกไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีเรื่องอะไร
ตื่นสายว่า เออโอ้ก็เป็นก็เป็นเด็กปาร์ตี้นะ ใช่ไหมแบบเปรี้ยวอะเป็นเด็กนะเปรี้ยวๆ หนูบอกว่าทำไมแกมาไม่ได้แกไปตื่นสายตอนแรกหนูโทรไปตอนเช้าไม่รับไม่รับนะเพราะตอน

รัฐไปไม่ได้ว่ะหนูบอกแกเป็นอะไรเนี่ยเอาดีๆ แล้วทีนี้เขาบอกว่าหนูแกก็บอกว่า ตื่นสาย
รถไม่ทันหนูเลยบอกมาเลยเดี๋ยวนั่งรถไปเดี๋ยวขับรถไปรับที่อุทัยหนูเลยบอกงี้ใช่ไหม แกบอกว่าไปไม่ทันจริงๆว่างั้นนะอ่าก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คุยเล่นกันปกติ

ตัดประเด็นว่าตกลงเราเคลียร์แล้วเนอะไม่มีคำว่าฆ่าตัวตายอีกต่อไปเพราะนี่ซี้เผลอๆจะซี้มากกว่าพ่อแม่
รู้อีกว่าตอนไหนวินาทีไหนเขาคิดเขาเจอเรื่องอะไรเนาะนะคะ
เคยค่ะไปเที่ยวได้นะ เรื่องจริง เออเพราะฉะนั้นคือพี่สรุป
ถูกไหมที่บอกว่า ไม่มีประเด็นที่จะทำให้เขาฆ่าตัวตายแน่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนูแย้งเพราะอะไร
คือแบบว่า ตอนที่ว่าเขา นัดเจอหนูอะ จะบอกเนี่ยเดือนหน้า อืม
ก็คือเดือนนี้ใช่ป่ะก่อนเขาตายเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยแกเสร็จธุระแล้วหนูบอกว่าเสร็จธุระหลังสิบเก้า
เพราะหนูจะไปธุระ หลังสิบเก้าว่างเขาบอกถ้างั้นหลังสิบเก้าเราไปสุโขทัยกันสักอาทิตย์หนึ่งเออ
หลังสิบเก้าสิงหาใช่ไหม อ่าหลังสิบเก้าสิงหาไป อ๋ออ๋อ ใช่ค่ะ หลังสิบเก้ากันยาคือเดือนนี้พี่ ไม่ได้สิบเก้าสิงหาหลังสิบเก้ากันยาคือเดือนนี้ใช่ไหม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
นัดอะไรปกติค่ะคือ คือโอ้โหนี่วางแผนมาเดือนกันยาด้วยซ้ำไปเนาะ

ตอนแรกเขาบอกว่าอีกสองสามวันมาหาได้ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าให้หนูว่าตอนแรกเขาบอกให้ขึ้นรถมาเลย

วันที่ก็วันคืนวันอาทิตย์นะ

คือวางแผนเจอกันกัญญาซะด้วยซ้ำ
เหมือนกับวันนั้นที่คุณแม่มาเล่าให้ฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แม่บอกว่าก็นัดเจอแม่วันที่สิบสามไหม

คือมีแผนทุกอย่างแล้ว

แล้วก็ก็คือนัดปกติค่ะ
แล้วถ้าว่าเขาจะผูกคอตายใช่ป่ะ

อันนี้คือว่าไปอย่างอันนี้คนฟังที่บ้านก็เยอะ

ไม่ได้นัดเหมือนกับว่าเฮ้ยมีอะไรจะเล่าให้ฟังเครียดว่ะ
ไม่ใช่ ไม่มีค่ะแต่เขาก็คุยเรื่องนะ

คือทนายรณรงค์เนี่ยบอกว่าดูจาก

คือเขาให้น้ำหนักกับสิ่งที่

ว่าเหมือนจะเครียด เออเออ ใช่ใช่ใช่ หนักมากเลยนะ เนี่ยคืออืมเออถ้าพูดตรงนะพี่ มันเป็นแคปชั่นนะพี่ของวัยรุ่นอะจริงบางคนนั่งเนี่ยพวกหนู เออ
นั่งยิ้มอยู่โพสต์แคปชั่นร้องไห้กันเป็นแถว

ใช่พี่มันเรียกร้องความสนใจนิดนึง

เอออะ โฆษณาสักครู่

ว่าตกลงคนจะอยากตายหรือเปล่า
แล้วเพราะว่าที่ทนายรณรงค์พูดไว้คือเขาให้น้ำหนักกับคำที่เขียนในเฟซบุ๊ก
อันนี้เพื่อนเขาบอกเองสไตล์เขาเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณเอคือคนที่อยู่ในในช่วงก่อนที่บุ๋มจะตายไม่นาน
แล้วเห็นหลายคนด้วยที่นั่นน่าจะบอกได้สถานที่คือตรงไหน
สถานการณ์คืออะไรเพื่อนพยายามบอกอะไรหรือเปล่า
ณวินาทีก่อนเสียชีวิตสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาค่ะในปลายสัปดาห์ที่แล้วที่เรานั่งคุยกัน
ทนายรณรงค์เล่าให้ฟังว่าตำรวจเองเนี่ยพอให้ดูเสร็จแล้วก็มีคำอธิบายว่า
เขาให้น้ำหนักกับสิ่งที่คนตายเขียนในเฟซบุ๊ก

เขาก็เลยพุ่งไปประเด็นว่าน่าจะฆ่าตัวตายเอง

ก็พอพอรู้ว่ามันเป็นฆาตกรรมเราก็ตัดทุกอย่างที่มันผิดพลาดมาในอดีตทิ้ง

เพราะฉะนั้นไม่ได้ย้อนกลับไปแล้วว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นทำไมถึงพูดอย่างนี้ไม่เอา
มันเป็นความฉลาดเฉพาะตัวครับคุณขวัญ

เรามาเจอตำรวจฉลาดเขาก็มองว่าเป็นฆาตกรรมได้
แล้วเขาก็เดินหน้าลุยเลยจับเอาอย่างเดียว
ม อะกลับมาเดี๋ยววันนี้จะให้น้ำหนักกับเพื่อนคนนี้เยอะหน่อยนะคะ
เพราะว่ารู้หลายอย่างและที่สำคัญหลักฐานสำคัญมาจากเขา

หลักฐานสำคัญคือที่ธนายรณรงค์บอกว่า
ในสี่คนผู้ต้องสงสัยมีอยู่คนหนึ่งที่มีทั้งเศษเนื้อในเล็บของบุ๋ม

มาจากคนที่แคปหน้าจอโทรศัพท์ไว้ได้ชัดที่สุด

ก็ตอนที่ว่าเขาโทรมาอยู่กันแค่สองคนแล้วเขาส่งโทรศัพท์ให้คนนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะคือคืนนั้นหนูเดี๋ยวนะ
บุ๋มเนี่ยรู้จักผู้ชายกลุ่มนี้นานแค่ไหน
ไม่เขาบอกเขาบอกกับหนูว่าไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนก็คือหลังจากมาอยู่สักอาจจะสักเดือนหนึ่งที่สระบุรีใช่ไหม
คือแล้วรู้จักกัน

รู้จักกันในลักษณะเป็นแฟนหรือเป็นแค่เพื่อนหรือยังไง
หนูถามเขาบอกว่าคนไหนเด็กพี่ประมาณนี้ค่ะ
เขาก็บอกกับหนูว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่มีแฟนในนี้เพื่อนกันหมด

แล้วเขาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นไหมว่ามารู้จักกันด้วยลักษณะแบบไหน
คือเขามาจีบหรือรู้จักผ่านเพื่อนหรือยังไง?
ไม่ได้บอกค่ะเขาบอกว่าแค่เป็นเพื่อนกันเนี่ย
แล้วในสี่คนนี้มีคนไหนที่ชัดเจนเลยไหมว่า
บุ๋มเนี่ยสนิทเป็นพิเศษ
น่าจะเป็นคนที่หนูแคปไว้

ซึ่งคนนี้เนี่ยตอนที่บอกว่า
คือเราเรารู้สึกจากอะไรว่าเขาสนิทเป็นพิเศษหรือเขาบอกเลย

ก็เขาไม่ค่อยส่งโทรศัพท์ให้ผู้ชาย
เต็มที่ก็คือส่องให้ดูว่าคนนี้คนนี้อะไรอย่างนี้อยู่กับใครมั่ง

ใช่แต่ แต่ตอนนั้นเขาก็อยู่แค่สองคนด้วยนะ ใช่ไหม
พี่พี่บุ๋มคือกำลังปิ้งอะไรอยู่เนี่ย
ที่บอกว่ากินอะไรกันอยู่ที่บ้านนั้น
เขาเป็นคนปิ้งอยู่แล้วเขาเป็นคนคอมานะหนูไม่ได้คอไป
เอรู้ก่อนไหมว่าวันนั้นเขาจะไปนั่งกินกัน
ไม่รู้ค่ะเขารู้ก็ตอนที่ว่าเขาโทรมาแล้วเขานั่งกินกันอยู่ อ่า
แล้วรู้ไหมว่าใครเป็นคนชวนหรือมารวมกันยังไง
ทั้งหมดกี่คนมีแค่ผู้ชายสี่คนกับบุ๋มคนเดียวหรือมีมากกว่านี้

อันนี้คือไม่รู้ค่ะรู้แค่ว่าตอนที่ว่าเขากินกัน
แล้วก็ตอนที่ว่าคุยกับเขาครั้งสุดท้ายเขาอยู่กับคนนี้สองคน
ใช่ค่ะแต่ก่อนหน้านั้นคือเห็นสามคน
ก่อนหน้านั้นนะคะ วันพฤหัสก็นั่งกินกันที่ห้องเขา
ห้องพี่บุ๋มเองอะนะใช่
แล้วก็มาน่าจะเป็นบ่ายวันอาทิตย์ ก็นั่งกับพวกสามคนนะคะ
แล้วก็หนูให้เขาส่งรูปให้ดูเขาบอกว่าอยู่กับหนุ่ม
หนูบอกว่าส่งรูปมาดูแล้วหนูเลยบอกใคร
อันนี้เขาก็เลยส่งส่งรูปมาให้ดู
คือเป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มเพื่อนนัดไปกินกันธรรมดา

ถ้าเป็นแฟนเขาหนึ่งในนั้นทำไมเขาต้องมาบอกหนูว่าชอบคนไหนเลือกเลย

ซึ่งเขาคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้บอกเอก่อนว่าจะมีนัดกินข้าว

แล้วตอนจังหวะที่ใช้วีดีโอคอลผ่านโทรศัพท์มือถือใช่ไหม

ตอนจังหวะนั้นเนี่ยแล้วที่เราเห็นบุ๋มอยู่กับผู้ชายคนนั้นเนี่ย

ก็คือหน้าบ้านคือเห็นชัดเลยใช่ไหมคะเป็นหน้าบ้าน

แล้วเพื่อนคนอื่นมีแค่สามหรือมีอีกกี่คน?
ตอนที่ว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกันเห็นแค่สองคน
คือคือตัวเขาเองกับคนที่หนูแคป

แต่ก่อนก่อนหน้านั้นเห็นคือสามคน

เป็นรูปแบบถ่ายแล้วส่งมาถ่ายแล้วส่งมาอ่า
ลักษณะตอนที่เขาให้เอคุยกับผู้ชายคนนี้

เหมือนเขาเมามึน
เขาบอกว่าหนูพูดไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่อง
ทั้งที่หนูก็ปกตินะหนูว่า

คือเดี๋ยวนะมันเป็นบุคลิกแบบของวัยรุ่นแบบ

แบบเหมือนสไตล์วัยรุ่นพูดกันหรือว่าเมาจริง
เหมือนเมาอะ

บุ๋มบอกไหมว่ามีดื่มมีขออนุญาตพ่อแม่นะคะ
มีดื่มมียามีอะไรมีไหม?
เขาบอกว่ากินเบียร์กินหมูกระทะ

ปกติบุ๋มเป็นคนใช้ยาอะไรบ้างไหม?

ทีนี้เอเนี่ยคุยกับผู้ชายคนนี้นานไหม?
แป๊บเดียวเขาพูดกับพี่บุ๋มว่าน้อง

ที่ว่าหนูปกติเขาก็ส่งโทรศัพท์กลับมาคืนพี่บุ๋ม

เขาบอกอะไรว่าน้องยิ้มน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นจังหวะนั้นที่คุยกันตั้งแต่ต้นที่บุ๋มโทรมาหาเรา
แล้วก็ส่งให้เราคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนนั้น
แล้วจนจบบทสนทนาเนี่ยนานไหม

ที่จะจบเพราะว่าหนูบอกว่าลูกหนู
ได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์แล้วมันชอบตื่น
เขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหา

ไม่ได้มีอาการว่าอึดอาดอยากกลับบ้านกลับไม่ได้
โดนกักขังนวงเหนียวหรือไม่มีไม่มีค่ะ
สนุกสนานธรรมดาใช่ไหมสนุกสนานธรรมดา
เขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรไปเขาบอกอย่างนี้

พอจากวางโทรศัพท์ตอนนั้นเนี่ยนะคะ
มีการติดต่อมาหาคุณเอเนี่ยจากบุ๋มเนี่ยอีกบ้างไหม
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดก็แล้วแต่มีไหม
มีแค่วางแล้วเขาบอกว่าส่งรูปที่แคปมาให้หน่อย
หนูก็ส่งรูปที่ว่าแคปตอนที่เขาคุยกับหนูให้เขา

ก็เขาบอกหนูไว้แล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมา

โอเคแล้วเขาก็รอโทรศัพท์เขามา

เพราะฉะนั้นคือมันมีแค่ส่งรูปที่คุณแคปหน้าจอผู้ชายคนนั้น

เพราะหนูไม่ได้บอกเขาว่าหนูแคปรูปผู้ชายไปด้วย

คือรูปผู้ชายที่คุณแคปไว้เนี่ยมารู้ทีหลังว่ามีใช่ไหม

ตอนนั้นคือรูปที่ส่งคือรูปบุ๋มตอนคุยกับคุณใช่ไหม

แต่ว่ารูปผู้ชายเขาไม่รู้นะว่าหนูแคปไว้

เพราะฉะนั้นไม่มีการติดต่อหลังจากนั้นอีกเลย

ค่ะลูกพี่โทรมาบอกตอนจะสี่โมงแล้ว

เขาบอกติดต่อพ่อแม่พี่บุ๋มไม่ได้

ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ

คดีจะไปแบบไหนอันนี้น่าสนใจ
เพราะว่ารองศรีวราจะลงไปพื้นที่เองนะคะ
และผู้ต้องสงสัยถ้าเอาตามที่ธนายรณรงค

แต่ทีนี้หลักฐานมันจะบอกได้ไหม

หรืออาจจะมีความสัมพันธ์กันแบบสมยอม
แล้วก็มีอย่างอื่นที่เหมือนกับไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น

เดี๋ยวทนายจะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ว่ารายละเอียดสามารถบอกได้เลยไหม
ว่าถูกฆาตกรรมจริงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะฟังจากเพื่อนของผู้เสียชีวิตแล้ว
ก็บอกได้หลายเรื่องนะก็คือตัดประเด็นไปได้ตั้งแต่เรื่องของคิดจะฆ่าตัวตายเอง

คือที่ฉันย้อนกลับไปถึงแม้ว่าคดีจะมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะ
แต่ที่ย้อนกลับไปเพื่อให้กระจ่าง
เนื่องจากนั่นคือสิ่งที่ทนายได้รับมาจากตำรวจพื้นที่

อะทีนี้ก็มาถึงเรื่องเรื่องราวที่ที่ทางเพื่อนเนี่ย

หน้าผู้ชายคนนั้นเอาไว้ด้วย

ทนายรู้เมื่อไหร่หรือคุยกับเขายังไง

ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นรูปของลูกเจ้าของบ้าน

ทีนี้ขอพูดเรื่องของหลักฐานนิดนึงเพราะว่า

คือถ้าตามข่าวเนี่ยสิ่งที่เรารอเนี่ย

แล้วก่อนหน้านี้หรือว่าหลังจากนี้
หรือคู่ขนานกันไปที่บอกว่าต้องรออีกที่หนึ่ง

ซึ่งตอนนี้เล่าให้เราฟังได้ยังว่าตกลงแล้ว
มันมีความขัดแย้งกันในการตรวจศพ

คือประเด็นสำคัญก็คือการที่มีเศษชิ้นเนื้อในเล็บเนี่ย

มันก็ลงไปว่าแต่ละคนสลับกันขึ้นมา

ทีนี้การตรวจศพเนี่ย
มันไม่มีข้อแย้งใดอีกแล้วถูกไหม?

เขาจะพยายามอำพลางศพให้เป็นแขวนคอตายก็ตาม
แล้วตกลงที่เราคุยค้างคากันไว้เนี่ย
มันมีการบีบคอบุ๋มก่อนหรือเปล่า
หรือน่าจะเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
เดี๋ยวต้องรอผลอย่างเป็นทางการพรุ่งนี้ครับ
จะมาทุกอย่างเลยว่ารักษณะการตายเป็นแบบไหน
เราจะได้รู้ด้วยว่าพวกนี้มันใช้คนกี่คน
ละเท่าไหร่ยังไงกันแน่ในเรื่องของรายละเอียด

บอกว่าข้อมือหักใช่ไหมคะ
ด้านหลังไทยทอยเนี่ยเหมือนกับบวม

ในรายงานแพทย์เบื้องต้นไม่มีรอยฟกช้ำพวกนั้น

แต่อย่างเดียวที่จะเอาผิดคนร้ายได้

ก็คือซอกเล็บกับตัว

เพราะมันดันมีดีเอ็นเอของคนร้าย

อันนี้ถามต่อหน้าพ่อกับแม่ขออนุญาตว่า
คือลักษณะที่ที่บุ๋มถูกกระทำเนี่ย

คือมันเกิดจากขัดขืนหรือทะเลาะวิวาสหรืออะไรอะ
มันเป็นการขัดขืนขัดขืนทีละคนทีละคน
มันออกมาลักษณะนั้น จนกระทั่งตาย
ทีนี้ที่ฉันเห็นคำให้สัมภาษณ์ของรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังมี
ดิฉันไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วตำรวจพยายามจะบอกอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ามีการพูดถึงถุงยางอนามัยในห้อง
ตกลงว่าถุงยางอนามัยที่เป็นหลักฐานในห้องเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตกลงเป็นถุงยางที่ใช้แล้วหรือถุงยางใหม่
ถุงยางที่ฉีกแล้วหรือยังไม่ได้ฉีก
หรือมีแต่ซองอะไรมันคืออะไรกันแน่
มันก็ต้องรอพรุ่งนี้ครับว่าจะมีอะไรกลับมาบ้าง
เพราะว่าตัวนี้เป็นแค่ตัวเบื้องต้น
ผมก็เห็นเหมือนกันเอกสารที่ทางรองโฆษกพูด

คือดิฉันกำลังไม่แน่ใจในการเปรียบเทียบว่า
ที่ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกด้วยข้อมูลนี้นะคะ
กับสิ่งที่ทนายมีอยู่ในมือในการสู้คดีเนี่ย
ทนายได้เห็นใช่ไหมว่ามันมีเอกสารอีกตัวที่รองโฆษกใช้

ซึ่งอันนี้แหละคือความแย้งกันกับอีกตัวหนึ่ง

คือมันอาจจะมีเอกสารอีกหลายชุดที่ผมไม่ได้เห็น

แล้วตกลงในส่วนของถุงยางอนามัยเนี่ย

แล้วที่เรามีอยู่ในมือตกลงหลักฐาน
มันชี้ว่าเป็นถุงยางที่ใช้แล้วหรือยังไม่ได้ใช้
ต้องรอผลต้องรอผลอย่างเดียวเลยครับทุกอย่างที่พูดมา
แต่อย่างน้อยผลเบื้องต้นออกมาแล้วว่าทั้งสี่คน
แล้วกองเลือดที่พบในห้องเนี่ย น่าจะเป็นกองเลือดของผู้ตายใช่ไหม

โดยที่เป็นกองเลือดที่ออกมาจากการถูกกระทำแบบไหน?
ก็มาจากการล่วงเกินนี่แหละครับล่วงละเมิดนี่แหละ

คน สมมุตินะคะสมมุติว่ามันเป็นการฆาตกรรม
แล้วสมมุติว่าบุ๋มเสียชีวิตก่อนที่จะถูกแขวนคอกับลูกบิดขออภัยนะคะ
คือคนที่สมมุติว่าถูกเอาไปแขวนคอทีหลังเนี่ย

ตรงนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้ต้องรอผลการสืบสวนอีกสักพักหนึ่ง
แต่ที่ชัดเจนเลยเนี่ยคือหนึ่งในนั้นเนี่ยแน่
แล้วที่เห็นของกระจัดกระจายเนี่ยคือ
เป็นความผิดปกติของการไม่สมยอมไงครับ

ไม่ได้เหมือนกับเป็นการจัดฉากเพื่อให้ดูวุ่นวายยุ่งเหยิงไม่เกี่ยวใช่ไหม
คือมันเกิดจากเหตุที่ทำให้ตายใช่ไหม?
ทุกอย่างเป็นเรื่องของการข่มขืน
มันมีการต่อสู้กันในระหว่างการข่มขืน
แต่แรงผู้หญิงมันก็คงจะสู้แรงผู้ชายไม่ได้
ข่าวออกมาเบื้องต้นจากสี่คนนี้มีคนปฏิเสธนะ

เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์
หรือเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่า
หรือเขาปฏิเสธว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นใดเลย

แบบ
มีสองแบบ

มีมีความสัมพันธ์กันในคืนนั้นกับ
ผู้ตาย ให้การแล้วครับมีสองคนให้การ ใช่ แต่เดี๋ยวรอผล สองคนที่ยอมรับว่า มีความสัมพันธ์กัน

ผลที่รออยู่มันสักกี่เปอร์เซ็นต์ของความแน่ใจในการสู้คดี?
น่าจะเต็มร้อยแล้วนะ
แต่เดี๋ยวรอเอกสารมาให้เห็นจะได้เติมเต็ม

ถ้าไม่เอาที่เขาสื่อสารกับทางพ่อกับแม่นะ

เผลออีกเดือนสองเดือนก็จับคนร้ายได้หมดแล้ว
มันอยู่ในกระบวนการสอบสวนหมดเลย

ความของการเป็นลูกตำรวจ

มีสอบอยู่บอกไม่ได้

มีสอบอยู่บอกไม่ได้

เหรออืมที่ทำให้คดีมันแบบ
นั่นแหละนั่นแหละติดใจอยู่ติดใจอยู่

เป็นลูกตำรวจจังหวัดนะไม่ใช่ลูกตำรวจสพพื้นที่นะ
ครับนั่นแหละครับทนายติดใจอยู่ครับ

เดี๋ยวรอผลผมก็กำลังรออยู่

ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านมีผลอะไรไหม?

แล้วตกลงมีอีกคนนึงที่เป็นลูก

เรียนย้ำอีกทีเรียนเข้าใจที่คุณบอกมาตลอด

หรือมีเนี่ยลูกคนนั้นลูกคนนี้ตรง
ทั้งสองอย่างผสมกันครับ
อย่างผสมกันยิ่งสื่อสารไม่ดีด้วย
แล้วพอมาเจออันนี้ด้วยก็กดดันไปอีก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คงมีชาวบ้านดักรอประชาธรรมมั้ง

คือรองศรีวราจะไปที่สพนแคร์สระบุรี

แล้วในส่วนของพ่อแม่หรือว่าเพื่อนพยานจะต้องทำอะไรอีก
ชี้ตัวผู้ต้องหาว่าใช่ไหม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
ส่วนเอกสารเกี่ยวกับหลักฐานที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก็รออีกนิดหน่อย
ก็วิ่งไปที่นู่นเลยครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าเป็นยังไงนะคุณพ่อแม่
จากร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กังวลกี่เปอร์เซ็นต์?

จนกว่าจะจับคนร้ายได้เข้าสู่กระบวนการได้เรื่องถึงอายการฟ้องทุกข้อหาไปแล้ว
หรือถ้ามันมีคนแนะนำการอำพลางศพก็เอาผิดมันด้วย
มีบวกใครอีกไหม รอผลการสอบสวนครับ เท่าที่บอกได้สงสัยว่ามีอีกไหม อืม สงสัยเหมือนกัน มีแค่สี่แล้วก็บวกผู้ตายในบ้านหลังนั้นวันนั้นหรือมีบวกอีก
คือมันมีคนเข้ามาในบ้านหลังนั้นทั้งหมดเจ็ดคนรวมผู้ตายด้วย

โอเคเดี๋ยวเราดูความคืบหน้ากันต่อ
คุณพ่อนั่งหนาวมากในสตูดิโอเรานะแต่วันนี้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้อยหน่อย
เพราะว่าเหมือนกับมาอยู่ที่ข้อมูลที่คุณเอแล้วก็ที่ทนายเยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นักข่าวตามกันต่อแน่นอนเพราะเป็นคดีใหญ่นะคะ
แล้วก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น
ส่วนจะพิสูจน์ว่าที่เราสงสัยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเอแล้วก็ทนายรณรงค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ

เพราะว่าสื่อมวลชนเองก็ช่วยตามคดีนี้กันอยู่ค่ะ
อะไรผิดก็ว่าผิดอะไรถูกก็ว่าถูกนะคะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ